เอาละค่ะช่วงนี้ดูสถานการณ์ต่างประเทศการบอกแล้วว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนรักสุนัขแล้วก็สุนัขด้วย
เพราะว่าตอนนี้ที่เม็กซิโกเขามีการเตรียมนะคะที่จะทำขาเทียมสามมิติให้กับสุนัขที่ขาดแคลนทั้งหลาย
ไปดูหน้าตากันหน่อยว่าเขาเตรียมทำกันอย่างไรแล้วก็จะใช้กันอย่างไรบ้างนะคะ
นี่เป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลสัตว์ของ Universidad del Valle de Mexico ค่ะ
โดยการใช้เทคโนโลยีสามมิติในการออกแบบแล้วก็พิมพ์ขาเทียมค่ะ
สำหรับขาเทียมสำหรับสุนัขพิการรุ่นดังกล่าวเนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงที่ข้อต่อ
เพราะว่าข้อต่อตรงนี้ได้รับการพัฒนาให้สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนกับขาปกติเลย
เพื่อที่จะให้สุนัขพิการเหล่านั้นสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติอีกครั้งหนึ่ง
มาดูผู้โชคดีตัวแรกกันหน่อยดีไหมคะ

เจ้าหน้าที่เขาทำการใส่ขาเทียมให้กับเจ้าโรมิน่า
เป็นสุนัขพันเกรฮาววิปเพตวัย หก ปีจากเมืองเมริดา
เจ้าโรมิน่าเนี่ยสูญเสียขาหน้าทั้งสองข้างไปกับอุบัติเหตุเครื่องตัดย่าในบราซิลประมาณ สาม ปีก่อน
ก่อนที่แพทย์บราซิลจะใส่แผ่นเหล็กไทเทเนียมเข้าไปที่ขาซ้าย
ก็เลยทำให้มันเดินได้ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่
เพราะว่าโรมิน่าก็เริ่มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับหลังแล้วด้วย
ในการที่จะสร้างขาเทียมต้นแบบแล้วก็สัญหาวัสดุ
รวมถึงการออกแบบระบบของขาทีมให้เหมาะสมกับเจ้าโรมิน่ามากที่สุด
โดยโรมิน่าได้เข้าสู่กระบวนการปรับตัวและฟื้นฟู
หลังใส่ขาเทียมที่คลินิกกายภาพบำบัดของโรงพยาบาล
เพื่อให้เกิดความคุ้นชินกับขาเทียมตัวใหม่อันนี้ด้วย
โดยในตอนนี้ขาเทียมสามมิติต้นแบบของโรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีอยู่ สอง ชนิดด้วยกัน
ก็เพื่อให้สามารถปรับแก้ได้โดยง่ายก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียม
เมื่อสุนัขพิการแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับขาเทียมได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือเป็นจราเข้ได้ด้วย ครับ